มันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรทำไมถึงมีมอเตอร์ไซค์ไปล้มอยู่สภาพแบบนั้น
คือหน้ามอเตอร์ไซค์ทิ่มเข้าไปตรงนั้นที่มันเป็นเหมือนเป็นหลุมอะนะ
แล้วตัวท้ายล้อรถด้านหลังมันก็ชี้ขึ้น
ใกล้กันกับรถมอเตอร์ไซคันนี้ปรากฏว่ามีศพคนตายหนึ่งศพค่ะ
ตำรวจภูทรบางละมุงค่ะก็เลยไปตรวจสอบตรงนี้นะคะ
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟนะคะสีน้ำเงินดำคันนี้

โอ้โหทิ่มลงไปนะหน้าทิ่มลงไปในท่อระบายน้ำ
ตัวรถก็ค้างอยู่เพราะมันมีเหล็กเส้นอยู่ตรงนั้นด้วย
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายค่ะอายุประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี
ศีรษะแตกเลือดไหลนองพื้นเลยนะคะ
ตรวจสอบก็ไม่พบเอกสารระบุตัวตนบุคคล
มีเอกสารของการครอบครองรถมอเตอร์ไซคันนี้
ระบุชื่อผู้ครอบครองคือนางสาวอำพรรัฐลอย
ก็คาดว่าอาจจะเป็นญาติกับผู้ตาย

เพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าตัวคนขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้เสียชีวิตแล้ว
คนเห็นเหตุการณ์ชื่อนายสมานพิมพ์น้อยบอกนะคะว่า
เขาขับรถเนี่ยเขามาตรงนี้แล้วเขาเห็น

เห็นสภาพทิ่มอยู่แบบนั้นก็เลยจะเข้าไปช่วยยกรถขึ้น
แต่ดันเหลือไปเห็นเอ้ามีคนนอนสลบอยู่มีเลือดไหลด้วย
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ
จะมาช่วยเขายกรถขึ้น เดินมาดูอ้าว อืม
มีลุงนอนอยู่อันนี้ทำถนนใหม่เคสเดียว
อืม นี่แหละเพิ่งเกิดมันมีไฟอยู่นะครับ อ๋อ ไฟตรงเนี้ย

แต่พี่เขา ก็ทำป้ายสัญลักษณ์บอกหมด

ทางด้านของหัวหน้าดูแลงานถนนล่ะเราไปถามกันหน่อยไหม
คุณวิสุตวัฒน์ค่ะโชคชัยพัฒนา
บอกแบบนี้ว่าถนนเส้นนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ตรงบริเวณปากท่อระบายน้ำเนี่ยจริงเขามีสัญลักษณ
เขาบอกว่ามันมีสัญลักษณ์ลองดูคุณผู้ชม
งานก่อสร้างทางข้างหน้าทางปิดห้ามผ่าน
เนี่ยเขาบอกสัญลักษณ์ใช้ไม้ปักแล้วยังเอาพลาสติกเนี่ยขึงกั้นเอาไว้ด้วย
เคยเอาแผงเหล็กมากั้นแล้วนะเพื่อป้องกันอันตรายที่ชาวบ้านจะมาใช้ตรงนี้
ปรากฏว่าชาวบ้านไปยกออกเขาบอกแบบนี้นะ
ถนนเส้นนี้เนี่ยก่อสร้างมาประมาณสองเดือนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเล็กน้อย
เคยมีการปิดถนนแบบถาวรแล้วแต่ชาวบ้านเนี่ยไปร้อง
ไปร้องว่าสัญจรผ่านไปมาไม่ได้มันลำบากเพราะต้องใช้ถนนเส้นนี้
ทีนี้ถนนเส้นนี้ก็มีการวางท่อระบายน้ำนะคะ
เขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่ถนนหนองสะดาวไปช่วงสุขุมวิทถึงสามแยก
นัทธมนต์ระยะเวลาในการก่อสร้างเขาบอกว่า เก้า สิงหาคม ปีเนี่ย
ปีนี้แหละค่ะไปจนถึงห้ามกราคมปีหน้า
ลองฟังเสียงหัวหน้าดูแลงานถนนหน่อยค่ะ แผงเหล็กก็ส่วนมากถ้าเอากั้นติดขาดเลยวิ่งเนี้ยก็จะยกออกกันถ้าเป็น barrier คอนกรีตเนี่ย ถ้าเรามากั้นปุ๊บด้วยการทำงานมันก็จะกีดขวางการทำงานอีก มันก็เลยไม่สามารถที่จะเอากั้นถาวร
ทีนี้ตอนนี้ตำรวจนะคะให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา
นำศพผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลบางละมุงนะคะ
เพราะว่าต้องติดต่อญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา

คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าเคยมีอะไรมากั้น
เอาแผงเหล็กมากั้นแล้วชาวบ้านไปยกออกเพราะว่าต้องใช้สัญจร
แล้วอันนี้เราไม่รู้นะอาจจะต้องไปคุยกับชาวบ้านหน่อยไหม
เพื่อความปลอดภัยว่าเส้นไหนหรือตรงไหน
ที่จะแนะนำให้เขาใช้ได้เพื่อที่จะเข้าออกสู่หมู่บ้านหรืออย่างไร

เพราะเอาจริงตอนนี้ยังไม่เสร็จกว่าจะเสร็จปีหน้า
มกราปีหน้าระหว่างนี้เป็นไปได้ยังไม่ต้องใช้ตรงนี้ไหม
เพราะบางทีเกิดมากลางคืนคุณลองนึกภาพนะ
ถ้าเกิดว่าชาวบ้านยังฝ่าฝืนไปแม้ว่าเขาจะกั้นมันมองเห็นเหรอแบบเนี้ย ครับ
มันไม่เห็นนะว่ามันจะมีไอ้หลุมอย่างนี้อยู่อยู่อีกเท่าไหร่

นะคะระวังกันหน่อยค่ะ มีเหตุการณ์ที่ทำให้